คุณผู้ชมจะพาไปดูเรื่องราวสู้ซ่านิดนึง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

หนิงปณิตาผู้จัดคนเก่งของเราค่ะ

มาจากหน้านี้ก่อนหน้านี้เข้มกับหนิงได้ไปไหว้ไอ้ไข่
และเข้มเนี่ยเผลอหลุดปากพูดเล่นไปนะคะ

เกิดกับผู้จัดการของคุณเข้มด้วย
พอคุณหนิงรู้ค่ะก็เลยรีบพาเข้มนั้น

แต่ว่าพี่แจ๊คเนี่ยไปถามมาให้แล้วใช่ไหมว่า

ขอขอเข้ามาคือเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ

หน้านี้ที่ละครเรื่องแรกที่เขาเล่นด้วยกันเนี่ยมันจะปัง

แล้วก็ไปปุ๊บเนี่ยค่ะเข้มนะคะก็ได้เอาไอ้ไข่จากวัดเจดีมาบูชาที่บ้าน
แล้วปรากฏว่าด้วยความเข้มเป็นคนรุ่นใหม่อะเนาะ
พูดเล่นแบบว่าเออคงไม่ได้หรอกมั้งอะไรอย่างนี้
พูดแบบพูดไปแต่ว่าไม่ได้แบบลบหลู่อะไรประมาณนั้น

ใช่ปรากฏว่ามันได้จริงคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นมันเกิดเรื่อง
อันนี้ขีดเส้นใต้เลยนะคะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คือคุณแม่ก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนคนเดิน
แล้วหนักสุดคือล่าสุดเลยที่คุณหนิงต้องพาเข้มไปขอขมา
คือผู้จัดการส่วนตัวเขาล่ะค่ะชื่อคุณตั้ม
อยู่ก็คือแบบไปกินข้าวบ้านคุณเข้มแล้วปรากฏว่าเสียงปลี

ไม่ใช่เป็นผู้ชายแบบว่า เป็นผู้จัดการส่วนตัวนะ
ใช่ปกติเลยแล้วก็แบบว่าไปนะไปนะพาหนูไปหน่อยนะ

พอหนิงรู้เท่านั้นแหละคุณผู้ชมก็เลยรีบพาคุณเข้มเนี่ยแหละค่ะ

แล้วก็ได้ตักเตือนเข้มไปด้วยนะคะว่าอย่าคิดพูดเล่นอย่าแซวแบบนี้นะเข้มนะ

บางทีมันเป็นคำพูดที่แบบเราอาจจะแบบไม่ได้ตั้งสติในการที่จะพูดไป

เออนะคะทางด้านคุณเข้มหัสวีค่ะ
ก็เปิดใจกับเรานะว่าหลังจากไปขอขมาแล้วโอ้มันรู้สึกโล่งไปเลยพี่
หลังจากนี้ต้องระวังเรื่องการพูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มากนะคะ
ไม่ใช่แค่เข้มนะเราก็เหมือนกันนะพวกเรา

ใช่ส่วนช่วงนี้ค่ะที่เห็นเดินสายไปทำบุญบ่อยค่ะ
เพราะว่าเป็นโอกาสที่มันพอเหมาะพอเจาะพอดีค่ะ
โดยจังหวะที่พี่หนิงเนี่ยเขาพาไปขอขมาไอ้ไข่
พี่ท็อปพี่ไทยก็เลยชวนไปวางศิลาเลิก
โบสถ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนกันด้วยนะคะ

ท็อปก็จะเหมาลอตเตอรี่ตามที่ต่างค่ะ
แล้วก็เพื่อช่วยเหลือคนขายด้วยนะคะแต่ก็ไปไปมากลับถูกยกแผงหลายครั้งแล้วด้วย
ตายแล้วนะคะทำไมไม่รู้มาก่อนเลยพี่แจ๊
สุดท้ายค่ะก็เอาเงินที่ได้ทั้งหมดเนี่ยไปทำบุญเข้าวัดอีกทีหนึ่ง

ศิลาเลิกคือกำลังกำลังจะสร้างโบสถ์ที่นครศรีธรรมราช
คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสหรือว่ามีจังหวะที่ว่างแล้วก็

ซื้อแล้วบางทีบางทีถูกห้าสิบใบอย่างนี้

แล้วก็ไปร่วมบุญร่วมร่วมวางศิลาเลิกร่วมร่วมสร้างด้วยอะไรอย่างนี้ นะคะ

เขากู้ภัยกันมาตั้งแต่แบบแรกเลยตั้งแต่เข้มยังไม่ดังอะนะคะ